ผ่านมาหลายเมนูอยากทานอะไรเพื่อสุขภาพบ้าง
มีให้คุณชนะแน่นอนนะคะเมนูสลัดผักดีไหมคะ

ไม่ใช่สลัดอย่างนั้นสลัดมือ
สลัดผักแต่ว่าเจ้านี้เขาพิเศษมาก
เรียกว่าทำมาจากวัตถุดิบสดใหม่ที่สำคัญคุณผู้ชม
ขายดิบขายดีใครอยากซื้อต้องจองล่วงหน้า

ไปดูก่อนนี่เห็นไหมหลากหลายทีเดียวนะคะ
สำหรับเมนูที่จะนำมาทำสลัดผักค่ะ
ขายกันอยู่ที่ตลาดเย็นอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เป็นเมนูสลัดผักเพื่อสุขภาพ
มีทั้งผลไม้อะไรด้วยหลากหลายทีเดียว

เจ้าของก็คือคุณอุทุมพรราชสิงห์ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเธอและสามีเนี่ยนะคะ

เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร

แต่อยู่ไม่นานก็รู้สึกว่าโอ้ค่าคลองชีพมันสูงเนอะ

ปลูกผักปลอดสารพิษกินเอง
แล้วก็มาทำเมนูน้ำสลัดด้วยตัวเองนะคุณ
คิดสูตรคิดค้นจนได้ดีแล้วแหละ
ก็เลยมาขายที่ตลาดเย็นกว่าปีนึง

ค่ะ แต่เขามาขายที่
เลยนะคะเพราะว่า เอ่อกลุ่มลูกค้าที่นี่จะเยอะกว่า เพราะว่าจะส่วนมากก็จะเป็นข้าราชกา
แต่ว่าส่วนลมส่วนมากก็จะเป็นธุรกิจพยาบาล

ไม่ค่ะเราปลูกเองทั้งหมดนะคะปลอดสารพิษ ค่ะส่วนมากก็แบบ

โดยเฉพาะคุณสามีเนี่ยเป็นอภิชาตสามีอีกแล้ว คอย ช่วยคุณ ภรรยาช่วย กัน
ลงแรงแข่งขันช่วยกันสองสามีภรรยาและนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีเหมือนกัน
ก็คือสลัดโรนะคะขายดีเรียกว่าทำวันหนึ่งเนี่ยร่วมร้อยกล่อง
เป็นไงแล้ว เหมือนซูชิเลยอะ ทำนองนั้นแล้วก็หั่นหั่นเป็นคำใส่กล่องขาย
วันหนึ่งก็รายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท โอ้โห เรียกว่าไม่น้อยนะคะ ค่ะ
ใครอยากจะไปกินผักสดแบบนี้ที่เขาปลูกเอง
เขาเปิดขายค่ะที่ตลาดเย็นนะคะ

ไปผิดวันก็ไม่เจอไม่ได้กิน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต
ทำดีไม่อายทำกินไม่เกี่ยงอาชีพ

กลับไปทำที่บ้านมีโอกาสได้กลับบ้านได้สร้างรายได้
ได้หาอะไรดีแบบนี้ทำก็น่าชื่นชมด้วยนะคะ
ดีต่อสุขภาพด้วยคนทานเข้าไปเนี่ย
เพราะว่าผักเนี่ยปลูกเองหมดเลยปลอดสารพิษแน่นอนนะ

ผมใจอีกแล้วลำบากผมอีกแล้ว
แล้วต้องมาลำบากในช่วงปลายเดือนแบบนี้ด้วยนะ

มีคุณผู้ชมส่งมาว่าดิฉันใส่ผ้ากันเปื้อนเหมือนชุดทำครัว